ทีนี้เนี่ยในสิ่งที่ตำรวจต้องการจะขอความร่วมมือจากคุณผู้ชมและประชาชน
เพราะว่าตอนนี้ในโลกโซเชียลมีการแชร์ภาพเด็กที่เสียชีวิตอยู่ในโลกโซเชียลเป็นอย่างมาก
ขอความร่วมมือหยุดแชร์ภาพเหล่านี้
เราเองก็ต้องขอความร่วมมือคุณผู้ชมเพราะว่าต้องให้เกียรติครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ส่วนใหญ่เป็นเด็กทั้งนั้นคุณผู้ชมอายุสองขวบสามขวบสี่ขวบนะครับ

เนื่องจากว่าเหตุการณ์นี้ได้สร้างความสะเทือนใจให้กับสังคมเป็นอย่างมากครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งนี้
ทางด้านของท่านพลตำรวจตรีอัชยนไกรทองท่านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกแบบนี้ครับว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นความสูญเสียที่ไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้น
ต้องขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตทุกครอบครัวรวมทั้งผู้ที่บาดเจ็บด้วย
และขอเตือนนะครับว่าสังคมออนไลน์ตอนนี้หยุดแชร์ภาพเหล่านี้หยุดส่งภาพเหล่านี้ต่อไม่ว่าจะเป็นเป็นภาพหรือว่าเป็นคลิปวิดีโอก็ตาม
แล้วก็ขอให้เข้าใจถึงความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวคนที่เป็นผู้สูญเสียเพราะเขาถูกกระทบกระเทือนจิตใจอย่างรุนแรงนะครับ
แต่ว่าเข้าใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้คนในสังคมโกรธแค้นโศกเศร้ากลัวและวิตกกังวลนะครับโดยเฉพาะประชาชนซึ่งอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
แต่ว่าการนำเสนอภาพโดยเฉพาะการแชร์ภาพที่ไม่ได้มีการเซ็นเซอร์เลยหรือว่าเป็นคลิปภาพเหตุการณ์เนี่ยไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อสังคมครับอันนี้ตำรวจขอความร่วมมือแล้วก็ชี้แจงแบบนี้
แต่ว่ามันทำให้เกิดผลกระทบด้านจิตใจของผู้สูญเสียและสังคมเป็นวงกว้างครับ อาจจะทำให้ประชาชนในพื้นที่เครียด แล้วก็มีปัญหาด้านสุขภาพจิตมากขึ้น จากการเห็นภาพซ้ำๆแบบนี้นะครับ
นอกจากนี้การนำเสนอภาพที่มีการส่งต่อภาพของผู้เสียชีวิตแล้วไม่มีการเบลอเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลแล้วก็จิตใจของครอบครัวซึ่งต้องใช้ชีวิตและอยู่ให้ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไป
ดังนั้นตำรวจขอให้ประชาชนครับ เป็นกำลังใจให้ตำรวจทำงานต่อนะครับแล้วก็ใช้สื่อโซเชียลไปในทางบวกแล้วกันนะหรือว่าใช้สนับสนุนข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับการทำงานของสื่อมวลชนก็ดีหรือว่าของตำรวจก็ดีและระวังเรื่องของการใช้ในการที่จะส่งต่อภาพเหล่านี้โดยเฉพาะภาพเด็กๆของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับนะฮะแล้วที่สำคัญคุณพ่อคุณแม่ที่รับชมข่าวอยู่กับบุตรหลานให้คำแนะนำบุตรหลาน
ชนถึงภาพที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าอาจจะกระทบกระเทือนจิตใจของเด็กและเยาวชนซึ่งถ้าเขาได้ติดตามข่าวนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ ค่ะใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจมากเหลือเกินนะคะใน จำนวนผู้เสียชีวิตสามสิบหกคนเนี่ยเป็นเด็กถึงยี่สิบสี่ราย แล้วก็เป็นผู้ใหญ่สิบสองรายด้วยกันนะคะ อืม ใช่ครับ